สมุทรปราการนะคะมีเจ้าหนี้ค่ะไปทวงเงินจากลูกหนี้เป็นสองสามีภรรยา
ก่อนหน้านี้เขายืมเงินไปสามปีแล้วเนี่ยนะคะยอดเงินที่ยืมไปคือสามหมื่นหกพันบาท
ก่อนหน้านี้เคยไปทวงแล้วได้มา หกพัน บาท
แต่ว่าครั้งล่าสุดไปทวงเกิดการทะเลาะกันขึ้นและสองสามีภรรยานี่บอกว่าไม่มี
ไม่หนีไม่จ่ายด้วยเนี่ยนะคะเจ้าหนี้เขาก็เลยเอาปืนออกมา
ยิงไปที่สองสามีภรรยาภรรยาเสียชีวิตสามีอาการสาหัสค่ะ
ตำรวจภูทรสำรงใต้ไปตรวจสอบห้องแถวชั้นเดียวจุดนี้นะคะ
ปลูกติดติดกันประมาณสิบห้องอยู่บนถนนปู่เจ้าสมิงพราย
หลังจากที่ได้รับเหตุมีคนถูกยิงค่ะ
คือตอนแรกที่ไปถึงทั้งสองคนอาการสาหัสก่อนนะคะ
ทราบชื่อนายแสงจันทองเฟื่องอายุห้าสิบเอ็ดปี
และนางจิ๋วทองเฟื่องอายุสี่สิบห้าปี
ทั้งคู่เป็นสามีภรรยากันค่ะ
กู้ภัยร่วมกับตันยูนำตัวผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลนะคะ
แต่ว่านางจิ๋วซึ่งเป็นภรรยาเสียชีวิตในเวลาต่อมา

ตำรวจควบคุมตัวนายวิชิตทันแหลงศรีอายุ สี่สิบหก ปี
ผู้ก่อเหตุได้ทันทีเลยพร้อมของกลาง
อาวุธปืนลูกโม่ขนาดจุดสาม
นำตัวไปสอบสวนที่สพสำโรงใต้
นายวิชิตผู้ก่อเหตุที่ไปทวงหนี้เขาเนี่ย
ให้การว่าก่อนเกิดเหตุมาทวงหนี้กับนายแสงจันทร์และนางจิ๋ว
ยอดนี้คือยืมตั้งแต่ปี สองพันห้า
นับจนถึงปีนี้ปีหกสอง สามปีผ่านไปแล้ว
เคยมาทวงหนึ่งครั้งได้คืนมา หกพัน บาท
พอมาทวงครั้งนี้ครั้งล่าสุด
กลับไม่ยอมคืนเงินให้บอกไม่มีเงิน

และเขาอ้างแบบนี้นะเขาบอกว่านางจิ๋ว
ช่วงนั้นพอทะเลาะกันนางจิ๋วยังถือมีด
พุ่งเข้ามาเหมือนจะมาทำร้ายเขา
เขาก็เลยมีปืนอยู่ในมือพอดียิงสวนออกไปค่ะ

เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อกล่าวหานายวิชิตผู้ก่อเหตุ
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาพยายามฆ่าผู้อื่นและมีอาวุธปืน
โดยไม่ได้รับอนุญาตพร้อมนำตัวส่งดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ